แรกวันนี้บอกเลยว่าบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเอาเรื่องถึงที่
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตนะคะ

ขอมาเคลียร์กันหน่อยกับกล้องห้วยไร่
ขอฟ้องเอาเงินเรียกค่าเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
นี่แหละค่ะเดินทางมาแจ้งความเอาผิดกับกล้องห้วยไร่
ในคดีช่อโกงนะคะเหตุเพราะว่าเขาอ้างว่าอย่างนี้นะคะ
กล้องห้วยไร่เนี่ยเบี้ยวงานคอนเสิร์ตที่ยุโรป
เรียกค่าเสียหายมา ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
มาวันนี้ค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
กล้องก็ออกมาพูดด้วยเป็นครั้งแรกนะคะ
เขาบอกว่าตัวเองเป็นแค่นักร้อง
เอาจริงไม่ได้รู้เรื่องในการตกลงพูดคุยกันกับผู้ใหญ่นะคะ
ก็เลยอยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยทางผู้เสียหายนะคะ
หรือว่าเจ้าของร้านอาหารที่ต่างประเทศเนี่ย
คุยกับผู้ใหญ่ก่อนใจเย็นกันก่อนนะคะ

มาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดค่ะ
แฟนเพลงแล้วก็ผู้จัดนะครับ ถ้าวันไหนว่างๆเรานัดกินข้าวกัน กินข้าวกันแล้วก็พูดคุยกัน แล้วก็ ผมอยากไปร้องเพลง เราก็สามารถคุยกันผ่านผ่านผมได้เลยผ่านผู้จัดการผมได้เลย ไม่ต้องผ่านคนอื่น มันจะมีมันจะ
สื่อสารอีกนะครับ ชีวิตผมไม่ไม่เคยคิดอยากจะเบี้ยวใครเลยครับ ก็ขอบคุณที่หลาย ๆ คนที่เข้าใจสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ

ก้องห้วยไร่ยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นแหละครับมัน
มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอะไรมากมายเลย

แต่เชื่อว่าลึกเนี่ยเครียดตึ๊บอยู่เหมือนกันนะคุณ
ไม่ใช่น้อยเลยนะ๒๐ล้านบาท

อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดในการสื่อสาร
แต่ว่าทางฝั่งนู้นคงไม่เข้าใจผิดแล้วล่ะ
ถ้าบินข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาขนาดนี้นะคะ

เป็นกำลังใจให้กับศิลปินแล้วก็ทางร้านด้วยแล้วกันนะคะ
ขอให้เรื่องนี้จบด้วยดีทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็อย่าทะเลาะกันเคลียร์จบกันไปเนาะ